ถ้าหากพูดถึงหนึ่งสารที่ที่หลายคนอาจจะรู้จักก็คือ
สารของราชินีหมอลำนะคะฮันนี่ศรีอีสาน
ซึ่งประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตระหว่างที่เดินทาง
บริเวณจังหวัดศรีสะเกดแต่ว่าล่าสุดนี้นะคะได้ย้ายศาลกลับ

ก็มีบรรดาหมอลำน้องใหม่เข้าไปขอพรรวมไปถึงไปขอโชคลาภกันด้วย
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณติ๊กเศรษฐาโสริน

สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ซึ่งผมไม่ได้พาคุณผู้ชมมาตามหาซากฟอสซิล
หรือโครงกระดูกไดโนเสาร์หรอกนะครับ
แต่ผมจะมาตามหาโชคลาภส่วนจะเป็นอะไรนั้น
เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับ
ได้ยินเสียงเพลงกันไปแล้วมิตรรักแฟนหมอลำ
คงจำกันได้นะครับว่านี่คือเสียงใคร ถูกต้องแล้วล่ะครับ
นี่คือเสียงของฮันนี่ศรีอีสาน คนที่มีอายุหลักสามขึ้นไปจะรู้จักกันดี
ทีมข่าวมุ่งหน้าไปที่บ้านเมยตำบลดงลิงอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์
ที่นี่คือบ้านเกิดของฮันนี่ศรีอีสาน
กว่า ยี่สิบสี่ ปีมาแล้วเธอยังคงอยู่ในใจแฟนเพลงมาโดยตลอด
นักร้องประกวดหลายคนนำเพลงของฮันนี่ไป

ส่วนบ้านหลังนี้คือบ้านของฮันนี่

โดยมีคุณแม่มีเหมวิจิตรแม่ของฮันนี่
และพี่สาวอยู่ที่บ้านหลังนี้
คือว่าไปเบิ่งแม่ข่อยนำแม่เด้อคันข่อยถือคันเจ้าถือเลขนำข่อยแล้วนี่ประจำ
เจ้าเอาข้าวไปให้แม่ข่อยนำเด้อ เรือนแม่ข่อยก็บ่ทันแล้วข่อยบ่ทันได้

ฮันนี่ศรีอีสานเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพัน
หลังจากกลับทำการแสดงที่จังหวัดศรีสะเกษฮันนี่ศรีอีสานเสียชีวิตคาที่
หลังจากนั้นได้มีตำรวจนายหนึ่งเข้าไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุเป็นคนแรก
พร้อมกับถือวิสาสะเข้าไปจับของลักของหวงของฮันนี่ศรีอีสาน หลังจากที่เธอกลายเป็นศพ
จากนั้นนายตำรวจคนดังกล่าว ก็ได้ไปคุยโอ้อวดให้คนอื่นฟัง ว่าได้จับของลักของหวงของฮันนี่แล้ว
แต่ในวันต่อมานายตำรวจคนดังกล่าวก็ได้เสียชีวิตลงอย่างปริศนา
พื่อให้คนได้กราบไหว้จนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา
ฮันนี่ได้ไปเข้าฝันพระรูปหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี ให้ช่วยนำดวงวิญญาณของเธอกลับมาอยู่ที่บ้านเกิด
จนกระทั่งได้มีการสร้างสารขึ้นมาใหม่
และในปีนี้ได้ครบรอบหนึ่งปี
ที่เธอได้กลับมาอยู่ที่บ้านเกิด
จนทำให้มีคนมาบนบานสารกล่าว
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักร้องหมอลำ
และมีคนมาขอโชคราบจากฮันนี่เป็นจำนวนมาก
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ทีมข่าวได้
ทำการขอโชคลาภจากฮันนี่ศรีอีสานไปแล้วนะครับ
ซึ่งเราจะมาเปิดดูพร้อมๆกันนะครับ
กับกระดาษที่เราได้เขียนตัวเลขต่างๆกำกับเอาไว้
ซึ่งเราจะเลือกหยิบเฉพาะกระดาษที่ไม่มีรอยไหม้
หรือเกิดรอยไหม้น้อยที่สุดนะครับ
นี่คือตัวเลขที่เราเสี่ยงทายได้นะครับ
และต้องบอกไว้ก่อนเลยว่านี่คือความเชื่อของแต่ละคนนะครับ
ส่วนใครที่จะถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัลนั้น
ก็ต้องขึ้นอยู่แต่โชควาสนาของแต่ละคนนะครับ
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ